ราวของคนสู้ชีวิตวันนี้มีมาฝากอีกแล้วนะคะ

ก็คือคุณลุงธานิน
คุณลุงธานินเนี่ยน่าสงสารมาก
ต้องมาใช้ชีวิตเพียงลำพังในยามแก่
แล้วก็ต้องขายรองเท้าแตะเพื่อประทังชีวิตด้วย
เรื่องราวของคุณลุงธานินคนนี้จะเป็นยังไง
ต้องสู้ชีวิตขนาดไหนไปชมค่ะ
อย่าไปคิดฆ่าตัวตาย ถึงคราวตายมันตายเองถึงคราวตายมันตายเอง เป็นรปภดูแลคอนโด ดูแลโรงงานอะไรให้เขาอะ
สิบกว่าปีมั้งตอนหลังคิดไปคิดมา
หันมาขายเข็มขัดแล้วก็เลยเปลี่ยนจากเข็มขัด

ดีกุ้มใจน่าดูเลย รายได้ไม่พอรายจ่ายไหนจะค่ากินค่าอะไรก่อนหน้านี้
ลุงอย่างสิบวันหยุดวันหนึ่งบางทีสิบสองวันกว่าจะได้หยุดวันหนึ่งเพราะว่ามันไม่มี

ผลสุดท้ายตัวเองต้องมาอยู่คนเดียวมาตั้งยี่สิบกว่าปี
ไม่มีคนคุยไม่มีคนรู้ใจ
แต่ก็คิดอีกทีว่ามันเป็นอดีตไปแล้วอะ

อดีตก็คือความฝัน ปัจจุบันก็คือความจริง
เราจะทำยังไงแล้วเราจะสู้ชีวิตต่อไปยังไง
หลายครั้งเคยแต่ไม่กล้าฆ่าตัวตาย
คิดว่าการฆ่าตัวตายน่ะมันทำง่ายแต่มันเป็นบาป
เพราะว่าทุกอย่างมีทางแก้ทุกอย่างเราสู้ได้
ทุกคนก็มีปัญหาปัญหามันจะอยู่ตรงไหนอยู่จุดไหน
เราต้องค่อยๆแก้ทีละเปราะเราอย่าไปย่อท้อกับมัน

ถ้ากำลังใจตัวเองก็คิดว่าเราสู้มาจนป่านนี้แล้ว

อย่าลืมอย่างหนึ่งว่าเกิดแก่เจ็บตาย

ถึงคราวตายมันตายเองเราอย่าไปคิดฆ่าตัวตาย

ตื่นมาลุกไหวออกไปทำมาหากิน
พวกที่ท้อแท้หรืออะไรอย่างนี้
คิดอยู่อย่างเดียวว่าคนเราต้องชนะใจตัวเอง

สู้เพื่อพ่อแม่พี่น้องของเรา
ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน

ที่เคยอาจจะเดินเส้นทางผิดพลาดไปบ้าง

ปัจจุบันนี้แหละความจริงที่เราต้องสู้ต่อไปนะคะ
ใครอยากจะไปอุดหนุนรองเท้าแตะของคุณลุงธานินนะ

สีลม บางรักพหลโยธินซอยเจ็ด

แต่ถ้าจะให้ดีอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนวันไหนยังไง

ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง นะคะ
โทรไปสอบถามก่อนว่าคุณลุงวันนี้ขายที่ไหนยังไงจะได้ไปอุดหนุนกันถูกนะจ๊ะ
ขอบคุณคุณลุงธานินนะครับที่มาให้ข้อคิดดีให้กำลังใจ